น้ำท่วม น้ำเยอะ มีปัญหาแล้วครับผม ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเทศกาลวันแม่แห่งชาติกำลังมาถึง ใช่ฮะ
ดอกมะลิครับราคากิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท โอ้โห
ส่งผลให้คนทำพวงมาลัยขายนะครับ
ต้องเพิ่มราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาท หรืองั้นก็ลดต้นทุน
โดยการทำให้พวงมะลินะฮะลดลงนะครับ
พวงมาลัยดอกมะลินะฮะใช่นะครับนี่แหละครับ
บอกว่าพวงมาลัยดอกมะลิหลากหลายขนาดที่วางจำหน่ายอยู่ที่ปากคลองตลาด
รับเทศกาลวันแม่แห่งชาติปีนี้ ราคาแพงขึ้นเฉลี่ยพวงละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาหลังมีฝนตกหนักและบางพื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลัน
ทำให้ดอกมะลิเน่าและร่วงครับผลผลิตออกสู่ตลาดน้อย
จึงต้องปรับราคาจากกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
เป็นกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว โอ้โห เท่าตัวเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผมโดยพวงมาลัยพระกรสำหรับไหว้ผู้ใหญ่
ราคาปรับขึ้นอยู่ที่พวงละ๑๕๐บาท
จากเดิมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ พวงมาลัยมะลิล้วนๆราคา หนึ่งร้อย บาท
จากเดิม เจ็ดสิบ บาท และพวงมาลัยไซส์เล็กราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงเจ็ดสิบ บาทครับ
ร้านน้อร้านอ้อน้องนะครับที่ร้อยพวงมาลัยขายบอกว่าราคาต้นต้นทุนเนี่ยสูงขึ้น
จึงต้องปรับราคาขึ้นเล็กน้อย รวมทั้งต้องลดขนาดของพวงมาลัยลงเพื่อลดต้นทุนครับ
ตอนที่ยังไม่แพงมันแค่พวงละห้าสิบบาท
แต่ตอนนี้มะลิแพงจากพวงใหญ่หน่อยเข้าข้อมือได้อย่างนี้
ก็เราก็จะทำให้มันดอบลงนิดนึงเพื่อจะไม่แพ้มากกว่านี้
เราก็จะเก็บลูกค้าแค่เจ็ดสิบแปดสิบเท่านั้นเอง
หลังจากเรื่องพวงมะลินะครับราคาแพงขึ้นนะครับ
เป็นเรื่องของเสื้อด้วยครับผมเสื้อสีฟ้าเป็นอีกสินค้าที่ขายดีในช่วงเทศกาลวันแม่
บรรดาร้านค้าส่งที่ตลาดโบเบ๊นะครับ
นำเสื้อฟ้าออกมาจำหน่ายตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยเริ่มนำสต๊อกเก่าออกมาขายก่อน และสั่งผลิตสต๊อกใหม่เป็นล็อตใหม่มาขายเพิ่มขึ้นนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ราคาขายไม่มีการปรับราคาเป็นราคาเดิมไม่มีการปรับนะครับ
ร้านหน่อยรักชาติขายเสื้อสีฟ้าบอกว่าปีนี้มีช่วงเวลาขายเสื้อฟ้าไม่ถึงสิบวัน
เนื่องจากว่าเพิ่งขายเสื้อเหลืองเสร็จในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
จึงสต๊อกเสื้อฟ้าไม่มากปีนี้มีเพียงหนึ่งหมื่นตัว
จากปีที่ผ่านมามีสต๊อกเสื้อฟ้า สามหมื่น ตัว และคาดว่าจะขายหมดทุกแบบภายใน สิบ สิงหาคมนี้
โดยไม่ผลิตเพิ่ม ส่วนแบบที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือเสื้อโปโลสีฟ้า
ปักรูปดอกมะลิราคาตัวละ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ครับ